จะพาคุณผู้ชมไปจิบกาแฟชมวิวธรรมชาติ
แล้วก็ไปใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ
ไปที่นี่นะจ๊ะบรรยากาศของร้านกาแฟบ้านควายแคระค่ะ
อยู่เลขที่ห้าสิบสองริมถนนสายโกสุมพิสัยเชียงยืน
โคกสูงอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
มองมุมสูงดูแบบนี้คุณดูสิพื้นที่เขาใหญ่
พื้นที่เขาเยอะมากมากเลยแล้วพื้นที่ทั้งหมดที่เห็นเนี่ย
มีประมาณสี่สิบไร่เยอะมากใหญ่มากนะคะ
แต่เขามีการแบ่งจัดสรรปันส่วนได้อย่างลงตัวเลยนะคะ
มีทั้งส่วนอยู่อาศัยร้านกาแฟนะคะแล้วก็มีฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยงควายแคระ
แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คงจะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่
ลงไปแช่น้ำกันนะคะได้ไปเล่นน้ำกันคือเราก็รู้ว่าควายชอบเล่นน้ำอยู่แล้ว

สำหรับร้านกาแฟบ้านควายแคระตรงนี้นะคะ
คุณสาราวุฒิเศรษฐกิจเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มควายแคระเนี่ย
เขาเปิดไว้ให้ลูกสาวคือในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดแหละ
แล้วก็มีในภายในบริเวณก็จะมีร้านที่เป็นร้านอาหารร้านเครื่องดื่มร้านกาแฟต่าง
แล้วมีพื้นที่ให้คุณได้สามารถนั่งรับประทาน
แล้วก็เดินชมควายแคระที่จัดเอาไว้บริเวณด้านข้างร้านด้วย

คือทางร้านเนี่ยเขาจะนำมันออกมาแสดงโชว์
มีโชว์ควายแคระคุณมีโชว์อะไรรู้ป่ะคานเข่า
โชว์ยิ้มโชว์สวัสดี

น่ารักมาก
แล้วโชว์นี้ก็คือโชว์แบบไม่คิดค่าใช้จ่ายใดเพิ่มเติมเลยนะคะ
ก็เลยทำให้ที่ร้านได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย
โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเนี่ยก็มีคนแวะมาที่ร้านกันมากมาย
ยอดขายแต่ละเดือนโอ้โหเยอะเลยหลายแสนเลย
เด็กสามารถขึ้นไปขี่ควายได้แต่ว่าเขาเป็นควายแคระเนาะ
ก็อาจจะต้องสงวนเฉพาะเด็กตัวเล็กเท่านั้นนะคะ
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเรียนจบทางด้านสัตวศาสตร์มาด้วย
ก็เลยตั้งใจว่าจะมีการรวบรวมแล้วก็ขยายพันธุ์ควายที่นับวันเนี่ยจะน้อยลงไปเรื่อยแล้ว

จนปัจจุบันนะคะที่ฟาร์มมีควายแคระแล้วทั้งหมดห้าสิบสามตัว
แล้วก็ยังมีพ่อพันธุ์ควายเผือกแคระที่มีตัวเดียวในประเทศไทยอีกด้วย
ใช่คือบางทีเรารู้สึกว่าควายกับเราไม่ได้ใกล้ชิดกันเท่าไห
แต่จริงควายเป็นแบบว่าสัตว์ที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญกับคนไทยมากเหมือนกัน